ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูภาพนะคะเป็นภาพจากคลิปที่เผยแพร่เมื่อสิบเก้ามกราคมที่ผ่านมา
มันมีเหตุการณ์ที่ชาวชาวเอเชียค่ะที่อยู่ในประเทศทางฝั่งตะวันตกอะค่ะ
ตอนนี้จะมีเหตุการณ์ในลักษณะที่ว่าถูกทำร้ายร่างกาย
คือคนเอเชียถูกมองว่าอาจจะเป็นต้นเหตุต้นปัญหาของโควิดสิบเก้าอะไรประมาณนี้
แล้วก็จะถูกทำร้ายร่างกายบ่อยในหลายประเทศนะคะ
คลิปนี้เนี่ยค่ะผู้หญิงคนนี้เป็นคนไทยนะคะ

ใช่ค่ะถูกผู้ชายชาวแอฟริกันอเมริกันนะคะทำร้ายร่างกายนะคะตามคลิปนี้เลยค่ะ
นี่ค่ะ สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมานะคะ พอทำร้ายเสร็จ ก็ออกไปเลยขับรถไปหน้าตาเฉย
ทำร้ายผู้หญิงไทยคนนี้แบบไม่มีที่มาที่ไปอยู่ดีก็มาทำร้าย
ก็ยืนกันอยู่สองสามคนแล้วก็อะไรกันไม่รู้ อยู่ดีหญิงไทยผ่านมาเขาใช่ใช่ค่ะ
โดนเลยค่ะ หญิงไทยผู้เสียหายคนนี้นะคะเปิดเผยเรื่องราวความรุนแรงผ่าน เฟซบุ๊ก นะคะ
เธอบอกว่าเธอช็อกจริงผู้ก่อเหตุเนี่ยชกหัวเธอแบบแรงมากจนเธอล้มอะค่ะ
เธอก็ค่อยพยุงตัวขึ้นมา ยกโทรศัพท์มาถ่ายภาพเอาไว้
แต่พอยกโทรศัพท์ปุ๊บโอ้โห คนที่ก่อเหตุเนี่ยนะจะเข้ามาทำร้ายเธออีกรอบ
เธอก็เลยต้องรีบออกจากที่เกิดเหตุโทรหาสามียังดีที่เธอใส่หมวกกันน็อก
ก็เลยไม่ได้เจ็บหนักแต่ปวดหัวเลยนะคะปวดหัวปวดขานะคะ
เพราะดีจริงที่คนที่อยู่แถวนั้นเป็นคนถ่ายคลิปภาพเอาไว้ได้เขาอยู่ในบ้านในอาคารนะคะ
เขาถ่ายจากภายในตัวอาคารแล้วมันเห็นเหตุการณ์ชัดภาพเหตุการณ์มันเลยชัด
และประเด็นคือคนร้ายยังลอยนวลนะคะยังไม่ได้ถูกจับดำเนินคดีอะไรเลยอะค่ะ ครับ
แล้วนี่ก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมไม่ใช่ครั้งแรกที่ชาวเอเชียถูกทำร้ายร่างกายในลักษณะแบบนี้นะคะ
รถไปนู่นเลยนู่น อ่า ใช่ค่ะขับไปเลยค่ะ
คือมีคนไทยถูกทำร้ายนะคะย้อนกลับไปเนี่ยยี่สิบสี่มกราคม ครับ
กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษเลยนะคะตำรวจกรุงลอนดอนพบศพ
คุณทิพรัฐอากาตูหญิงชาวไทยวัยสี่สิบสามปี
เสียชีวิตในอาคารที่พักค่ะพบบาดแผลที่ศีรษะและที่ลำคอ
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้หนึ่งคนนายเดวิด
อายุสิบเก้านะคะ ถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม ยี่สิบแปดมกราคม ครับ
คุณตาวิชารัตนภักดีที่เรานำเสนอข่าวไปอายุแปดสิบสี่แล้ว
อืมถูกวัยรุ่นชาวอเมริกันผลักล้มหัวกระแทกพื้นจนเสียชีวิตที่ซานฟรานซิสโกนะคะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะคะว่าตอนนี้นะคะมันมีเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น
ในหลายประเทศที่เป็นประเทศทางฝั่งตะวันตกนะคะไม่ใช่แค่คนไทยโดนนะคะ
คนเอเชียโดนทำร้ายร่างกายแบบนี้อยู่หลายเหตุการณ์เหมือนกัน ครับ